หกนาฬิกาเจ็ดนาทีนะครับคุณผู้ชมครับ
ไปดูว่าทำไมเจ้าหน้าที่เขาต้องจับชัยทอนหง

เขาชะกาดชะกันยังไงถึงต้องมาไล่จับกันขนาดนี้ครับ
ลงลง
ลง ลง

ลง

ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช
เจ้าหน้าที่กอรมนแล้วก็ตำรวจน้ำ
สกัดจับรถกระบะโหลเตี้ยฮะ

มันมืดหน่อยอาจจะมองไม่เห็นสีน้ำเงินเท่าไหร่
รถกระบะคันนี้พยายามจะขับเบียดรถเจ้าหน้าที่

มีพระเอกม้าหินอ่อน

ใครเนี่ยใช้ทอนหงเนี่ยเขาจะขับฝากไป

ก็เลยหนีไม่ได้หนียังไง
หนีไม่ได้ เนี่ยเรียบร้อย เจ้าหน้าที่ใช้ปืนเข้าควบคุมสถานการณ์นะครับ นี่ไง เรียบร้อย

คนขับคือนายวัญชัยราชกิจจาอายุสามสิบสองปีหรือชัยทรหงษ์
เขาเป็นชาวตะบนทอนหงษ์อำเภอพรมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวนายวัญชัยนะครับ
ได้ที่ในโรงเรียนวัดทอนหงษ์นี่แหละ
อ้าวมีอะไรเมื่อกี้กองนี่นี่ส่องไฟมีอะไรเนี่ย
ไปเจอไอซ์ครับสี่ห่อน้ำหนักสี่กิโลกรัม
จากนั้นก็คุมตัวไปขยายผลยึดไอซ์ได้อีกโอ้โหสิบสองกิโลกรัมฮะ
ซุกอยู่ที่ป่าข้างทางแล้วก็ยึดไอซ์ได้สิบหกกิโลกรัม
รวมมูลค่าทั้งหมดกว่าสี่สิบล้านบาทฮะ
สำหรับนายวัญชัยหรือชัยทอนหงษ์เป็นพ่อค้ายาเสพติดรายสำคัญ
ที่ผันตัวเองมาเป็นผู้ค้ารายใหญ่ในจังหวัดนครศรีธรรมราช
หลังจากถูกจับก็ได้นำส่งพนักงานสอบสวนสพพรมคีรี
เจ้าของท้องที่ดำเนินคดีต่อไปครับ
ค่ะ มาคุณผู้ชม